เรื่องนี้น่าเป็นห่วงค่ะเดี๋ยวเราจะคุยกันหน่อยนะคะ
จังหวัดปราจีนบุรีนะคะในแพทย์จรรย์บุญยฤทธิการ

ท่านผอคะสวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ล่าสุดตอนนี้ภัยแล้งกระทบกับทางโรงพยาบาลหนักแค่ไหนคะ
สำหรับในช่วงเวลานี้นะครับก็ปรากฏว่าน้ำในแม่น้ำปราจีนบุรีนะฮะซึ่งเป็นเส้นเดียวกับแม่น้ำบางปะกง
นะครับ มีความเค็มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
มีจุดสำคัญอยู่สองจุดนะครับ
ก็คือส่วนที่เราต้องไปใช้ในการล้างหรือทำความสะอาดเครื่องมือแพทย์นะครับ
หรือไปอบนึ่งไอน้ำนะครับเป็นส่วนหนึ่ง
กับส่วนที่สองนี่ก็เป็นระบบการฟอกไตของผู้ป่วย
ซึ่งมีอยู่สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ รายต่อวันนะครับ
ซึ่งโดยปกติเนี่ยเราใช้น้ำจากแม่น้ำบางปะกง
แม่น้ำปราจีนบุรีเนี่ยนะครับ สูบน้ำไปแล้วก็ทำเป็นระบบน้ำประปาในโรงพยาบาล
ซึ่งน้ำทั้งหมดเนี่ยจะใช้เป็นเป็นแสนลิตรต่อวันเนี่ยนะครับ
แต่ในส่วนของฟอกไตเนี่ยเราจะใช้ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ลิตรต่อวันนะครับ
ในส่วนที่เกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์เราจะใช้ประมาณ สามหมื่น ลิตรต่อวัน
ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเราก็มีมาตรการประสานงาน แล้วก็ขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยต่างๆนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนี่ก็เข้ามาช่วยเหลือนะครับ
ก็ไปนำน้ำ วิ่งส่งน้ำมาให้นะครับเป็นน้ำน้ำดิบเข้ามา
แล้วก็วันนี้นะฮะวันนี้ในส่วนของทหารนะครับ ทางมณฑลทหารบกที่สองเนี่ยนะครับ ก็จะเข้ามาช่วยเหลือเพิ่มเติมครับ
เป็นน้ำประปาจากทหารอีกส่วนหนึ่งครับผมครับค่ะ
ได้รับความช่วยเหลืออย่างเพียงพอหรือยังคะท่านผอคะ
ซึ่งในในขณะนี้เนี่ยนะครับก็ วันหนึ่งก็ต้องวิ่งประมาณสามเที่ยวถึงห้าเที่ยวก่อนนะครับ
ม ค่ะอย่างอย่างรถรถขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนี่จะบรรทุกได้ หมื่นสองพัน ลิตรนะครับ
ถ้าวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณสามเที่ยวนะฮะอย่างนี้ก็จะเพียงพอ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมีพี่น้องประชาชนที่หน่วยงานต่างๆเหล่านี้ก็จำเป็นจะต้องไปช่วยเหลือด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นก็คงต้องหลายหน่วยงานนะครับก็คงผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาครับ
ค่ะ ในช่วงปีก่อนๆมีปัญหาหนักแบบนี้ไหมคะท่านผอ.
ซึ่งในสมัยอดีตเนี่ยนะครับก็มีบ้างนะครับแต่ว่าความเค็มของน้ำนี่ก็ ก็ไม่ได้รุนแรงนะครับ
ก็ทยอยทยอยมาเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่าปัญหาตั้งแต่เรื่องของสภาพภูมิอากาศนะฮะรวมทั้งเรื่องของความเค็ม
เพราะว่าปากแม่น้ำเนี่ยก็คงจะมีผลนะฮะมันมีเรื่องของการน้ำเค็มเนี่ยก็ลุกหนุนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
เพราะว่าทางแม่น้ำปราจีนบุรีเนี่ยก็ยังไม่มีน้ำเพียงพอในการที่จะไล่ไล่น้ำเค็ม
ตอนนี้ทราบว่ามีการสร้างเขื่อนอยู่นะครับที่ที่ อำเภอนาดีจะจุน้ำได้สักประมาณสองร้อยเก้าสิบล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ค่ะ
ซึ่งเสร็จแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็จะเริ่มเก็บน้ำในปีนี้นะครับเป็นโครงการห้วยสมงในโครงการพระราชดำรินะครับก็คงต้องใช้เวลานะครับ
ค่ะ ที่สำคัญคือ ต้องต้องหาแหล่งน้ำดิบนะครับในในส่วนของ ที่สาธารณประโยชน์หรืออื่นๆนะครับ เพื่อเป็นแหล่งสำรองน้ำนะครับ ค่ะ
อย่างที่ท่านผอบอกก็มีโครงการที่จะเตรียมแก้ไขปัญหาในระยะยาว แต่ว่าก็ ไม่อยากจะให้เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นทุกๆปีที่มีภัยแล้งนะคะท่านผอคะ ใช่ครับ
ในเบื้องต้นในระยะใกล้ๆปีใกล้ๆเนี่ยค่ะเราจะเราจะร่วมมือกันยังไงดีในการในการป้องกันปัญหาดีคะ ครับผม
สำหรับในในช่วงนี้นี่นะครับก็คิดว่าถ้าระยะยาวเนี่ยนะครับก็คงเป็นส่วนของทาง ทุกภาคส่วนคงจะต้องช่วยกันนะครับในระยะสั้นเนี่ย ทางโรงพยาบาลก็คงทำได้สักสองสามทางนะครับ
ทางที่หนึ่งก็คือเรื่องของการขอสนับสนุนรถบรรทุกน้ำเข้ามานะครับเป็นน้ำประปาก็ได้หรือเป็นน้ำดิบก็ได้แล้วเราก็มาปรับปรุงน้ำเพราะเรามีระบบประปาภายในของเราอยู่
เป็นที่เรียบร้อยท่านก็เห็นควรให้การสนับสนุน
แล้วก็แนะนำว่าเราควรจะเพิ่มเติมจุดในเรื่องของการกรองน้ำให้มากขึ้น
นะครับ ก็คือน้ำถ้าเค็มไม่มากนะฮะเราก็สามารถที่จะเข้าเครื่องกรองตัวนี้นะ
แล้วก็เอามา ใช้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่ง ค่ะ
อีกทางหนึ่งกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยนะครับเราก็ขอการสนับสนุน
เอาไปใช้ดื่มให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ส่วนหนึ่ง ครับ ค่ะ
แต่จริงแล้วน้ำน้ำโดยส่วนใหญ่ในแม่น้ำที่เราสูบขึ้นมาเนี่ยนะครับ
เรายังสามารถเอาไปใช้ในเรื่องของการซักฟอกซักเสื้อผ้าผู้ป่วย
ตรงนี้เราเรายังทำได้อยู่ครับผมครับ ครับผมครับ ค่ะอืมค่ะ เอาละค่ะ
ขออนุญาตสอบถามจากท่านผอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณท่านผอมากนะคะ

ในแพทย์จรรย์บุญยฤทธิการนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลเจ้าพระยาภัยภูเบศจังหวัดปราจีนบุรี
ก็พูดถึงสถานการณ์ภัยแรงที่ส่งผลกระทบกับทางโรงพยาบาล
หนึ่งเลยก็คือเรื่องของการล้างเครื่องมือแพทย์สองก็คือเรื่องของการฟอกไต
ตอนนี้ได้รับผลกระทบหนักแล้วก็หนักกว่าปีที่ผ่านมา
แต่ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่แล้วนะคะ
ช่วยเหลือแล้วแต่ว่าอาจจะต้องช่วยเหลือหนักหน่อย
ช่วยวันหนึ่งสองรอบสามรอบในการนำน้ำไปช่วยเหลือที่โรงพยาบาล
แต่ก็มีโครงการระยะยาวในการแก้ไขปัญหาแต่อาจจะต้องใช้เวลา
ช่วงนี้ก็ต้องขอรับความร่วมมือขอรับความช่วยเหลือไปก่อน